ถึงเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็ออกมาพูดถึงการชุมนุมที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้มีการนัดรวมตัวกัน

เนี่ยนะคะโดยท่านก็บอก
บอกว่าทางกองบัญชาการตำรวจนครบานยืนยัน
ว่าการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เนื่องจากว่ามีการประกาศแจ้งเตือนแล้ว
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมไม่ยุติกลับพยายามฝ่าแนวกั้นเข้ามา

เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้รถน้ำแก๊สน้ำตากระสุนยาง
ในการยับยั้งสลายการชุมนุม
แล้วแก๊สน้ำตาที่ใช้เมื่อวานเป็นแก๊สน้ำตาที่เป็นไปตามมาตรฐานสากล
แต่ที่หลายคนรู้สึกแสบตามผิวหนังแล้วก็ตามจุดต่าง
ท่านบอกว่าคาดว่าพื้นที่บริเวณแยกพาณิชยาการเนี่ยมันเป็นจุดอับลม
พอใช้แก๊สน้ำตาก็เลยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
แล้วก็บอกนะคะว่าการกระทำของผู้ชุมนุมมีความผิด
ตอนนี้สามารถจับกลุ่มได้แล้ว สิบหก คน
เป็นกาดสิบสี่คนอีกสองคนเป็นคนจุดเพลิงเผาหุ่นฟางยิงใส่เจ้าหน้าที่
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ทางด้านพลตำรวจตรีปิยะเนี่ยก็บอกว่า
ส่วนที่เหลือเนี่ยตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานผู้กระทำผิดอยู่นะคะ
โดยโฆษกบชนก็ฝากขอโทษนักข่าวที่ตำรวจยิงกระสุนยางด้วย
แล้วก็บอกว่ามีการกล่าวอ้างว่าผู้ชุมนุมที่โดนกระสุนยางเข้าตานั้นน่ะ